หรือว่าจะเป็นการรับลมหนาวค่ะ
เพราะว่าหลังจากนี้อุณหภูมิในประเทศไทยจะลดลงเล็กน้อยค่ะ

ผ่านลงมาเนี่ยจะพัดไม่ถึงกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าถ้าใครตื่นเช้าเนี่ยจะสามารถสัมผัสได้ถึงลมหนาวเล็กๆน้อยๆค่ะ
ขณะที่ในบางพื้นที่มีฝนตกค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคเหนือค่ะมีหกจังหวัดนะคะที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักมากเป็นพิเศษ
นั่นก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดน่าน เชียงใหม่ ลำปาง เชียงราย และพะเยาค่ะ
ส่วนภาคใต้ระยะนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงเหมาะกับการท่องเที่ยวค่ะ